ป้าทุกวันนี้ประมาณตีห้า

ที่ว่าจะดูแลก็คือคนแรกก็คือแม่เลย
ทำกับข้าวเสร็จต้องไปเอาแม่ออกจากที่นอนมา

ท้อแต่ถอยไม่ได้
ลมหายใจของคนในบ้านยังรอเรา

ตอนเรามาเราก็มามือเปล่านะ

โอกาสไม่ได้มีให้เราง่าย

ยังจำไม่เคยลืมเลือนคอยเตือนตัวเองเอาไว้
ที่เธอเรียกฉันลำไยฉัน

องได้ให้ล้าน ร้องได้

จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำ

เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้น
สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

ได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ

ร้องได้ให้
ร้องได้ให้ล้าน
องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

ประเทศนะครับกำลังนั่งรับชมนะครับเครื่องรับโทรทัศน์ของท่านนะครับที่ช่องสามสิบสองซึ่งเป็นช่องของไทยรัฐทีวีนั่นเองนะครับและแน่นอนที่สุดหกโมงตรงนะครับหกโมงเย็นทั้งสองวันวันเสาร์และวันอาทิตย์เปิดมาปุ๊บเจอเราสองคนแน่นอนครับ ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่ง สู้ ชีวิต ค่ะ ลูกทุ่ง สู้ชีวิตไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นสถานการณ์
อย่างไรเราก็ยังคงตั้งหน้าตั้งตาช่วยเหลือนักสู้ชีวิตทุกคนอยู่เหมือนเดิมครับร้องครบ๑๐เพลงรับไปเลย๑ล้านบาทครับครั้งที่แล้วนะคะเราก็อยู่กันกับคุณป้าสมจิตนะคะครับคุณป้าที่แข็งแรงที่สุดในบ้านเลยนะคะเหล่าบรรดา๔คนในครอบครัวนะคะถึงอายุจะเยอะแล้วค่ะแต่ก็สู้เต็มที่เพื่อคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณสามี
ที่รักงั้นเราไปย้อนดูภาพเรื่องราวชีวิตของคุณป้าสมจิตกันอีกสักครั้งนะคะ
สวัสดีค่ะ ป้าชื่อสมจิต นามสกุลอยู่กลัด อายุ หกสิบ ปี อยู่จังหวัดนครสวรรค์อ่า
ตำบลเขากะลาค่ะ ที่บ้านของป้าอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่คนค่ะ มีพ่อแม่แล้วก็แฟนแล้วก็ตัวป้า
พ่อชื่อเลิกอายุเก้าสิบปีค่ะพ่อป่วยเป็นถุงลมโป่งพองหมอบอกว่าปอดรั่ว
เพราะแกสูบบุหรี่จัดสูบยาเส้นพออายุมากๆเข้าไอหนักค่ะ
แม่ชื่อพัวอายุแปดสิบเจ็ดปีอยู่ๆแกนอนตื่นมาแล้วเหมือนเบลอถามอะไรแล้วตอบไม่ตรงคำถาม
พอไปโรงพยาบาล หมอบอกว่ามีเลือดออกในสมอง ก็รักษาด้วยการให้ยาละลายริ่มเลือด
ตอนนี้ก็คือติดเตียงขาส่วนล่างอะมันไม่มีแรงยืนไม่สามารถจะยืนเองได้
คนต่อไปก็แฟนชื่อนายมาอายุหกสิบเอ็ดปีแล้วค่ะแฟนป่วยเป็นมะเร็งตับน่าจะระยะท้ายอะนะ
พอเห็นก้อนเนื้อที่มันใหญ่อะเขาไม่สามารถจะตัดออกได้ เขาก็เลยดูแลตามอาการ
อยู่กับแฟนมา ยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ พูดกันทุกวันก็บอกว่าไม่ต้องท้อเนาะ
แค่เราวันนี้เรากินอิ่มนอนหลับเราอย่าไปคิดถึงว่าเฮ้ยเราจะตายนะ
เราต้องสู้ทำใจให้สบาย
สรุปก็คือสี่คนในบ้าน มีป้าคนเดียวที่ทำงานได้และแข็งแรง
อีกสามคนก็เป็นคนป่วยหมดเลย
ทุกวันนี้ป้ามีอาชีพทำไล่
ทำไร่มันก็ตอนนี้มันเพิ่งจะลงมือปลูก
ผลผลิตอันเก่าก็คือผลแมลงปีที่แล้วอะ
มันไม่ได้ของมันตายขาดทุน
เพราะว่ามันลงทุนเยอะตรงที่ว่าไหนจะจ้างเขาปากอะไรอย่างนี้
แล้วก็ทำเองไม่ได้มันก็ไม่ทันฝน
ป้าทำงานตั้งแต่ประมาณสักสองโมงเช้าที่ออกไปถึงไร่
ทำถึงประมาณเที่ยงพอเที่ยงเข้ามา
กินข้าวเสร็จก็ลงมือทำแป้งทำอะไรออกไปขายขนมหน้าบ้าน
ขายโรตีหน้าบ้านค่ะมีโรตีไข่โรตีธรรมดา
กำไรที่ป้าขายได้แต่ละวันนั้นน่าจะได้ประมาณสองร้อย
ได้ค่ากับข้าวก็พอได้ดูแลครอบครัว
ความภูมิใจของป้าก็คือได้เลี้ยงพ่อแม่ได้ดูแลเขา
เหมือนแบบได้ตอบแทนเขา เหมือนตอนที่เขาเคยเลี้ยงเรามา
เราก็ดูแลเขาตอบแทนอยากให้เขาอยู่กับเรานานๆ
เวลาไปตลาดทีจะไม่นึกถึงตัวเองก่อน
นึกถึงพ่อแม่แล้วก็คนในครอบครัว
ไม่เคยคิดว่าแกอายุยืนแล้วเราลำบาก
เราเหนื่อยแล้วเราก็ยังภูมิใจอะ

ถ้าคิดถึงว่าเขาจะต้องไปต้องจากเราเนี่ย

เนี่ยค่ะแฟนของป้าแกเป็นคนไม่ค่อยคุย

ก็ห่วงไม่อยากให้อยากเขาทำงานอะ

พอเปิดมาแล้วก้อนเนื้อมันใหญ่เกิน
เอาออกไม่ได้ก็ต้องปล่อยมันอยู่อย่างนั้น
ถ้าเกิดเอาออกเขาก็จะเสียชีวิตทันที
คุณป้าพอคุณหมอวินิจฉัยโรคมาแล้วบอกว่า
อยู่ในช่วงที่จะต้องประคับประคอง
พอคุณหมอบอกอย่างนี้คุณป้ารู้สึกยังไงบ้างจ๊ะ

เหมือนช็อกไม่รู้จะถามอะไรหมอต่อได้เลย
พอหลังจากผ่าลุงเสร็จหมอออกมาบอกอะไรป้า
ป้าคิดว่าเขาคงตัดออกไปแล้วเนอะ

แล้วปรากฏว่าเขาบอกว่ามันเอาออกไม่ได้นะคุณป้า

ตัวเนื้องอกมันหุ้มเส้นเลือดแดงไปแล้ว
เส้นเลือดใหญ่ อ้วนจนทับเส้นเลือดไปแล้ว
ถ้าพาเอาออกเส้นเลือดแดงก็จะขาด
ตายเลย หมอ บอกว่า ตายเลยค่ะที่ ตาย เสียชีวิต เขียนคำแม่สอนเป็นกลอนติดไว้ข้างฝา เลิกงานกลับมา อ่านทวนให้จำคำวอน เพลงที่สองมูลค่า สองหมื่น บาท ป้าสมจิตร้อง ได้ครับ
มาพบกับนักสู้ชีวิตของเรานะครับ
สมจิตขยันและอดทนเพื่อสามคนในบ้านที่ไม่แข็งแรง

ป้าอยู่ตรงกลางเลยค่ะ

ก็นับว่าเป็นครั้งที่สามแล้ว
ครั้งแรกมาพูดคุยคราวที่แล้วร้องไปสองเพลง
และคราวนี้เป็นครั้งที่สามนะครับ
ก็มากับสามี นั่งอยู่ทางด้านล่างนะครับ
ขอต้อนรับนะครับลุงมานะครับสวัสดีครับ

ป้าจ๋าครั้งที่แล้วเราคุยกันเรื่องสุขภาพคนในบ้าน

มาครั้งนี้อยากจะถามนิดนึงว่าตกลงป้าทำอาชีพอะไร
อาชีพทำไล่คือทำเกษตรนี่แหละ
มันจะเป็นหมุนเวียนบางปีก็เป็นข้าวโพด
บางรุ่นก็จะเป็นอ้อยเป็นมันสัมปะหลัง
ป้าอยู่จังหวัด จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ก็ทำไร่แล้วเห็นบอกขายโรตีด้วย

คือตอนเช้าเนี่ยจะดูแลคนเจ็บคนป่วยในบ้านอาบน้ำให้แม่
กับข้าวต่าง กับข้าวเอายาให้พ่อให้แม่กินเนี่ยแม่ก็ต้องกินยาด้วย
แล้วก็แฟนเนี้ยพอเสร็จแล้วเราก็ค่อยออกไปไล่แล้ว
พักเที่ยงเราก็จะหยุดงานตรงในไร่ไว้แค่นั้น
เข้ามาบ้านพักกินข้าวเที่ยง
เสร็จแล้วก็ ทำแป้งนวดแป้งลงไปขายโรตีหน้าบ้าน จ้ะ
เพราะว่าตรงนี้เราจะต้องเอามาเป็นค่าใช้จ่ายในบ้าน
รายวันว่าอย่างนั้นโรตีนี่รายวันทำไล่นี่ก็เก็บไว้
ได้บ้างไม่ได้บ้างไม่รู้ทำทั้งหมดกี่ไร่ป้าตอนนี้

เป็นที่ของพ่อแม่ให้ไว้
ป้าจ๋าทำมากี่ปีแล้วก็คือทำมาตลอดตั้งแต่ลูก

สาวไอ้ทำโรงงานไอ้ปลากระป๋องอะนะ
มีญาติเขาอะเขาทำแล้ว
ก็ไปเห็นเขาทำเขาใช้แป้งอย่างนี้แล้ว
มาเราไม่เคยรู้จักเลยนะแป้งสลงสาลีเราอย่างนั้นก็รู้แกะแค่
แป้งข้าวเจ้าแป้งข้าว เหนียวเอามาดูโอ้ใช้แป้งอย่างนี้เหรอ จ้ะ
เออแล้วเขาก็นวดแบบนี้อาศัยอันนั้นอย่างนั้นอย่างนี้
มาลองทำแล้วทีนี้มันมายากตรงที่เราจะเนี่ย ตี ต้องตี แผ่เขา เนี่ยเห็นก็ทำแบบ
หัดอยู่หัดอยู่ประมาณ สามสี่ วัน สามสี่ วันมันก็เริ่มแผ่ได้บ้างใหญ่ๆหน่อยเนาะ จ้ะ จ้ะ
ไม่ใหญ่มากอะแต่พอพอเราไปตีพอพอลูกค้าเขาเขาซื้อนะ
เราก็ด้วยความแบบอยากได้ตังค์อะก็ดึงเอามั่งอะไรมั่งเข้าไป
พอพับให้มันเป็นแผ่นดูได้ก็ขายได้
วันนั้นจากที่ว่าเคยทำโรงงานวันเจ็ดสิบบาท
วันนั้นขายได้สี่ร้อย ขายได้สี่ร้อย โอ้
ทีนะสี่ร้อยนี่กี่ปีที่แล้วป้า สี่สิบปีได้แล้วมั้งเนี่ย โอ้เยอะนะฮะ ขายโรตีได้สี่ร้อยนี่ อันเท่าไหร่ครับตอนนั้นขายอยู่ อันละสองบาทต้องขายสองร้อยอัน สี่ร้อย ขายอยู่สองบาท
ก็ถือว่าขายดีมากขายดีลาออกจากงานเลยไหมป้าตอนนั้น ออกเลย ออกเลย
ก็เลยเริ่มขายมาตั้งแต่ตอนนั้น ขายมาตั้งแต่ตอน
ถือว่าลงทุนลงทุนน้อยแต่กำไรเยอะ แล้วช่วงที่มันพลิกเรื่อยมาเนี่ยขายได้มากสุดวันกี่บาท
ตอนนี้เลยอะสี่ร้อย สี่ร้อยก็
เหมือนเหมือนหักหักหักทุนสัก ครึ่ง นึง เอ่อ หักทุนด้วยจ้ะ

เมื่อเมื่อวันก่อนที่จะมาเนี่ย ได้สามร้อย จ้ะ
ช่วงนี้เลยช่วงนี้สามร้อยทั้งยาก
สามร้อยนี่ก็คือโก้แล้วช่วงนี้ใช่
ป้าจ๋าแล้วโรตีนี่ขายที่ไหนเผื่อเดี๋ยวมีลูกค้าจากวนรถไปซื้อ

เป็นทางแยกอันนั้นเขาเรียกหมู่บ้านผู้วิเศษ
ประมาณร้อยเมตรสองร้อยเมตรก็จะถึงมองมาด้านขวา

คนเดียวเลยผู้หญิงคนเดียวตัวเล็กแล้วอายุขนาดนี้แล้ว

สมมุติพ่อแม่ของป้าดูอยู่ที่บ้านอยากบอกอะไรท่าน

วันนี้ มาร้องเพลงนะ

เดี๋ยวแม่จะมีรถเข็นเรามีรถเข็นเป็นของตัวเองแล้วนะแม่นะ
คุณผู้ชมลองนึกภาพนะคะป้าสมจิตเนี่ยแกเป็นผู้หญิงนะ
แกต้องแบกแม่ไปเข้าห้องน้ำอาบน้ำ

แกต้องแบกไปแล้วแกอายุขนาดนี้แล้วคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นรถเข็นสำคัญมาก

ช่วยเหลือนะคะสามารถบริจาครถเข็นได้นะคะก็ติดต่อมาได้ที่ทางรายการของเราเลยนะคะ ป้า
สื่อสารกับแม่นี่คือยังคุยกันรู้เรื่องปกติ
แล้วเวลาเอาอุ้มไปอาบน้ำทุกวันตอนเช้าคุยอะไรกัน
ก็ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่า
แม่พยายามยกนะแขนน่ะเดี๋ยวมันใช้ไม่ได้
อะไรอย่างนี้ก็จะคุย แม่ไม่ไม่ต้องเครียดนะ
นอนอยู่บ้านเดี๋ยวไปไล่เดี๋ยวก็กลับ
ป้าจ๋าท้อไหมป้าถามจริง
ถามว่าท้อไหม ท้อ แต่ถอยไม่ได้ ท้อแต่ห้ามถอย
เพราะถ้าถอยทุกอย่างในบ้านก็จบหมด
ลมหายใจของคนในบ้านยังรอเรา
เราจะถอยไม่ได้เลยต้องสู้อย่างเดียว
ป้า บนเวทีของเราก็เหมือนกัน
ถอยไม่ได้แม้แต่ก้าวเดียวจ้ะป้า
อยากให้ป้าสู้ สู้เพื่อให้ได้เงินเยอะที่สุดเท่าที่ป้าจะทำได้
ป้าพร้อมที่จะเล่นเกมในรอบนี้หรือยัง

ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่จะต้องมา
แสดงความสามารถนะครับบนเวทีแห่งนี้ด้วยการร้องเพลงนะครับเราทุกคนเอาใจช่วยทีเดียวก็รายจ่ายรออยู่แล้วนะครับทั้งค่ารถเข็นค่าแพมเพิร์สผู้ใหญ่ทั้งค่ายาค่าอาหารต่างๆนะครับห้าเพลง
สมจิตครับได้ไปแล้วสองเพลง
ตัวช่วยใช้ไปแล้วสองตัว
เหลืออยู่อีกหนึ่งตัวที่มีสิทธิ์ใช้นะครับเรามาเริ่มการแข่งขันกันต่อในวันนี้นะครับที่เพลงที่สามครับ
เพลงนี้มูลค่า สี่หมื่นบาท
อินโทรเพลงที่สามมาเลยครับ

ไม่รู้ว่าจะถนัดเพลงเร็วบ้างหรือเปล่านะฮะป้าสมจิต จริงๆก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แต่แต่ชอบเพลงเนี้ย
ชอบเพราะว่าเขามันสนุก

เพราะว่าไม่เห็นความกังวลของป้าสมจิต

โอ้โหเกินครึ่งทางเกินครึ่งทาง

สำหรับเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท

เพลงนี้สู้หรือหยุดครับ

เหลือสิทธิ์ใช้ได้อีกหนึ่งแผ่นป้าย

ป้าสมจิตครับจะใช้หรือไม่ใช้

ไม่ใช้ค่ะ

เอาละครับก็เป็นการต่อสู้บนเวทีนี้อีกหนึ่งครั้งสำหรับป้าสมจิตนะครับ
วันนี้แน่นอนกำลังใจที่สำคัญที่สุดมานั่งรออยู่ตรงนี้แล้วสามีของป้านะครับ
คุณลุงมาให้กำลังใจคุณป้าหน่อยครับคุณลุงครับ
คุณยายสู้สู้ โอเคสู้
แม่เวลาเห็นทั้งคู่ส่งสายตามองกันนะคุณป่านะ
ช่างเป็นความงดงาม ของคู่สามีภรรยาที่ที่รักกันอย่างหมดหัวใจ
รู้เลยว่าถึงลำบากขนาดไหนแต่ว่าด้วยกำลังใจที่มีให้กันเนี่ย
ทำให้สู้กันอย่างสุดตัวเลยลุงเองถึงจะป่วยแต่ว่าก็ต่อสู้กับโรค
แล้วก็ยังมีกำลังใจมาส่งให้ป้าด้วยป้าเองเหมือนจะเหนื่อยขนาดไหน
แต่ก็มีกำลังใจที่รับมาจากลุงด้วยป้าจ๋า จ้ะขอให้กำลังใจที่มีให้กันและกัน ให้กำลังใจจากเขาด้วย
ฝ่าฟันเพลงนี้ไปให้ได้และถึงเพลงเป้าหมายที่ป้าตั้งใจไว้นะจ๊ะ
ก็ให้กำลังใจกันนะครับก็คนเราจะรู้ใจกันก็ตอนลำบากนี่แหละครับ
ก็ขอให้ ใช้ความรักตรงนี้นะครับช่วยกันดูแลครอบครัวกันต่อไป นะครับ
พวกเราก็ขอโวยพรให้บ้านสมจิตประสบความสำเร็จครับ
เพลงที่สามนะครับเพลงนี้มูลค่า สี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สามเพลง มาครับ
มาเรียกลำไยทำไมแล้วนะ
หรือเห็นฉันเป็นคนบ้านนอกคอกนา
ไม่รักฉันก็ไม่ว่าแต่อย่ามาเรียกคุณรำใหญ่
ถามจริงๆเธอมองฉันที่อะไร
มองที่ใจ หรือว่ามองที่หน้าตา
ฉันอยากรู้วันไหนฉันสวยขึ้นมา
เธอนั่นนะจะเรียกฉันว่าอะไร
น้องกิฟเชอรี่น้องวายมีตั้งมากมายไม่ยอมเรียกกัน
หรือว่าน้องแอนน้องอันน้องโบน้องฮันน้องปั่นก็ยังดี
น้องเมย์ชื่อเท่จะตายก็แล้วทำไมไม่เรียกกันละนี่
น้องแฟร์น้องฟิล์มน้องเฟิร์นน่ะเป็นอย่างบังเอิญกันละคุณพี่
เธอหรือจะมี
แฟนที่หุ่นดีอย่างฉัน สวดทรงนี้ ลูกครึ่งแบบมาริกัน
เปลี่ยนสไตล์ทุกวันนำแฟชั่นที่ทันสมัย
จมูกดูสันเป็นคมเส้นผมยังทำให้ไร
กระเป๋าก็คอกเขาได้กางเกงก็ยีรีวาย
จะเรียกลำไยคิดดูให้ดี คิดคิดดูให้ดี
คิดคิดดูให้ดี
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต